พูดเรื่องของค่าครองชีพก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ
ที่จะมาแก้ปัญหากับเรื่องของค่าครองชีพให้กับประชาชน
ณปัจจุบันนี้ครับรัฐบาลอยู่ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย
แต่ล่าสุดเพื่อไทยมีการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่
ชื่อที่ออกมาก็ไม่เกินความคาดหมาย
คุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
แต่หลายคนก็บอกว่าแหมถ้าการเลือกหัวหน้าพักเพื่อไทยครั้งนี้

ก็คงถูกและร่ำรวยไปแล้วเพราะว่าคาดเดาก็ไม่ยาก
แต่คำถามตามมาคือคุณอุ้งอิ๊งนี่แหละ
จะนำทัพของพรรคเพื่อไทยไปได้ไกลมากน้อยแค่ไหน
เพราะปัญหาปัจจุบันก็ประเดประดังเข้ามาเหมือนกับว่าพูดเอาไว้แล้ว
แล้วยังทำตามที่หาเสียงเอาไว้ไม่ได้

เหนือความคาดหมายเมื่อการประชุมวิสามันพักเพื่อไทย
เพื่อเลือกหัวหน้าพักและคณะกรรมการบริหารชุดใหม่
ผลจะออกมาตามคาดยิ่งกว่าหวยล็อก
เมื่อหัวหน้าพักคนใหม่เป็นคุณแม่ลูกสอง
ที่ชื่อว่าอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
แม้เสียอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาการรองหัวหน้าพัก
จะบอกว่าไม่ได้เลือกหัวหน้าพักจากตระกูลใด
แต่ก็ยากที่จะปฏิเสธได้
ตระกูลชินวัฒน์คือเจ้าของพักเพื่อไทยตัวจริงเสียงจริง
ที่สั่งซ้ายหันขวาหันทุกคนภายในพักได้โดยไม่มีใครกล้าขัดขืน
นั่นจึงเป็นคำตอบว่าทำไมละอ่อนทางการเมืองอย่างอุ้งอิงที่พรรษายังน้อยกว่าพระบวชใหม่
อย่างที่อดีศรเพียงเกตเคยปรามาสทีมพิธาลิ้มเจริญรัฐตอนเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ถึงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของเพื่อไทยอย่างไร้คู่ต่อสู้
ทั้งที่ยังมีคนในพักอีกหลายคนที่มีฝีไม้ลายมือดีกว่าเหมาะสมกว่า
แม้การแสดงวิสัยทัศน์ของอุ้งอิงจะบอกว่าเติบโตมาในแวดวงทางการเมืองได้เรียนรู้อะไรมากมาย
แต่นั่นก็เป็นเพียงทฤษฎีที่ยังไม่เคยมีภาคปฏิบัติหรืออย่างมากก็แค่เป็นนักศึกษาฝึกงานเท่านั้น
ดังนั้นการขึ้นมาคุมบังเหียนพักใหญ่เช่นนี้จึงเป็นบารมีพ่อล้วน
ดิฉันนะคะเติบโตมาในอยู่ในแวดวงของการเมืองได้สังเกตได้ใกล้ชิด
ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายค่ะ
ต้องขอขอบพระคุณท่านดรทักษิณชินวัตร คุณพ่อ
ที่ทำให้ดิฉันได้เห็นถึงความตั้งใจ เห็นถึงอุดมการณ์ของท่าน
และทำให้ดิฉันได้เรียนรู้
ได้ใกล้ชิดและที่สำคัญได้เป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญของดิฉันในการดำรงชีวิตค่ะ
ว่าเรา ตายังคงดูดาว เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคง
เพราะพรรคเพื่อไทย หัวใจคือประชาชนค่ะ
หลังจากนี้คงต้องดูว่าพักเพื่อไทยภายใต้
การนำของอุ้งอิงแพทองทานจะพาพักไปได้ไกลแค่ไหน
ในสถานการณ์ที่พักกำลังติดกับดักตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตที่ยังลูกผีลูกคน
และการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทที่ยอมรับออกมาแล้วว่าเป็นไปไม่ได้
นอกจากจะต้องปลดล็อกกับดักเหล่านี้แล้ว
สิ่งที่สำคัญที่สุดของพักเพื่อไทยก็คือ
การกู้ภาพลักษณ์และศรัทธาที่เสียไปจากประชาชนกลับมาได้อย่างไร
ในเมื่อสิ่งที่เคยรับปากกับประชาชนไว้
แล้วแต่ผิดคำพูดมาตลอด
มีสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า

เมื่อพูดไปแล้วคำพูดจะกลายเป็นนายเรา
หรือพักเพื่อไทยไม่ใส่ใจกับสุภาษิตนี้